สลากกินแบ่งรัฐบาล แผงแผงเนี่ยคือเห็นแล้วก็แบบโอ้โห ค่ะ
ตกใจแต่มีคนซื้อหมดแล้วนะเดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูภาพนะฮะ
สีแดงแดงตรงนี้นะครับผู้ที่โพสต์เอาไว้นะครับเป็นผู้ที่ใช้
เลือดแบบนี้นะครับ แล้วก็ระบุข้อความบอกว่ามีใครสนใจ
ช่วยซื้อลอตเตอรี่ไหมคะ พอดีพี่เขยกับพี่สาวแกขายแต่ว่า
เกิดอุบัติเหตุรถชน พี่เขยเสียชีวิตพี่สาวบาดเจ็บสาหัสยัง
อยู่ที่โรงพยาบาล ฝากแชร์หน่อยค่ะ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เป็น
ข้อความที่ อาจจะดูธรรมดาแต่มันสะเทือนใจจริงๆนะฮะคนเข้ามา
แสดงความเห็นใจเยอะแล้วขอซื้อเยอะแยะไปหมดนะครับเพราะ
เห็นใจเกี่ยวกับความสูญเสียที่เกิดขึ้น ล่าสุดนะครับ ผู้
โพสต์ได้โพสต์บอกว่าขอบคุณมากมากค่ะสำหรับทุกท่านที่
เมตตาจะช่วยซื้อลอตเตอรี่ของพี่ที่ประสบอุบัติเหตุ แต่ตอน
แล้วก็ขอโทษที่ไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์ ขายหมดแล้วนะครับ
เรื่องราวเป็นอย่างนี้ฮะลอตเตอรี่แผงเนี้ยที่เปื้อนเลือดเนี่ย
มันสืบเนื่องมาจากอุบัติเหตุนะครับที่เราเสนอไปเมื่อวันก่อน
ถ้าท่านจำได้นะครับเป็นอุบัติเหตุสลดนะครับ
ที่นายศิวพงศ์การชนะชำนาญ อายุสามสิบเอ็ดปีเข้าไปกอดศพของพ่อครับ
คุณพ่อชื่อนายมานะอายุสี่สิบเก้าปี ตรงนี้ฮะ พ่อเป็นผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล
ถูกรถยนต์ชนรถจักรยานยนต์แล้วก็เหยียบซ้ำจนเสียชีวิตคาที่
แล้วก็หลบหนีไปเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อุบลรัชธานีนะครับ
แผงลอตเตอรี่เนี่ยตอนนั้นยังติดตัวนายมานะผู้ตายอยู่เลยนะครับ
น้องสาวก็เอาแผงนี่แหละเอามาโพสต์ขาย วันนั้นใครเห็นภาพนี้ก็สลดใจนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสี่ทุ่มนะครับคืนวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมที่ผ่านมา
ท้องที่ของสพวารินชำราบนะครับ ตอนนั้นได้รับแจ้งเหตุอุบัติเหตุ
รถจักรยานยนต์เฉียวชนกันสามคัน มีทั้งคนเจ็บสาหัสและคนเสียชีวิต
บนถนนวารินกันทราลักษณ์ตะบนแสนศุกร์อำเภอวารินชำราบที่อุบลรัชธานี
นายมานะกาญจนชำนาญ อายุสี่สิบเก้าปีเสียชีวิตนะครับแล้วที่กลางหลังเนี่ย
มีรอยคล้ายกับล้อรถยนต์ด้วย นางชวี อายุห้าสิบสองปีภรรยาของนายมานะ
บาดเจ็บสาหัส มีบาดแผลที่ศีรษะแล้วก็ใบหน้า ตำรวจเนี่ยไปเจอรอยแล้วก็เศษชิ้นส่วนของไฟหน้ากับกันชนท้ายรถเก๋งด้วยนะครับ
เป็นรถเก๋งสีขาวตกอยู่ในที่เกิดเหตุก่อนถึงศพของนายมานะประมาณหกสิบเมตร
คาดว่าอาจจะเป็นของรถเก่งคู่กรณีที่ชนแล้วหนีแล้วมีจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งด้วย
ซึ่งต้องไปไล่ตรวจสอบต่อว่ามันเป็นอะไรยังไงกันแน่คดีนี้
นี่นะคะ คือเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะพ่อแม่กับญาติญาติของนายมานะ ครับ
ก็ย้อนกลับไปที่จุดเกิดเหตุอีกรอบหนึ่งนะคะครับไปจุดทูบเทียนบอกคนตาย
เรียกวิญญาณกลับบ้านไปบำเพ็ญกุศล
ญาติของผู้เสียชีวิตก็บอกว่าตอนนี้นางชวีอาการดีขึ้นแล้ว
แต่ยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
ส่วนที่บ้านก็มีการตั้งศพนายมานะบำเพ็ญกุศลนะคะ
ด้านนางจารุณีเคนสาลีหรืออ๋อยเจ้าของเฟซบุ๊ก
ที่เป็นคนโพสต์ค่ะอ๋อยบ้านตำเนี่ยนะชื่อเฟซบุ๊คเขา
ก็เป็นน้องสาวของนางชวีเขาเล่าให้ฟังว่าตอนนี้ขายลอตเตอรี่หมดแล้วนะคะ
โพสต์ตอนห้าทุ่มเช้ามาขายหมดเลยค่ะ
มีคนขอซื้อทั้งผ่านทางเฟซบุ๊กทั้งโทรศัพท์ไป
ตอนแรกเนี่ยนะคะลอตเตอรี่บางส่วนมีเพื่อนร่วมอาชีพนำไปช่วยขาย
เหลือประมาณสองร้อยกว่าใบที่เปื้อนเลือดเยอะไม่สามารถไปขายได้
ก็เลยต้องโพสต์แบบนี้ เธอก็เลยบอกว่าขอบคุณทุกคนจริงนะคะที่ช่วยอุดหนุนค่ะ
ลอตเตอรี่มันเหลือเยอะ ในส่วนที่ว่าเปื้อนเลือด
เราจะไม่สามารถส่งให้คนที่เขารับไปขายต่อแทนเราได้
เนื่องจากเราไม่สามารถไปขายได้เนี่ย
พี่ก็เลยตัดสินใจเอามาโพสต์เพื่อเอาเงินส่วนนี้มาประกอบพิธี
ทางศาสนาในเบื้องต้นค่ะ
ยอดรวมน่าจะเกือบ สองพัน ใบ ค่ะ
ส่วนที่เอามาโพสต์ขายนี้คือพี่มันเปื้อนเลือดมาก

ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันแชร์แล้วก็อุดหนุนมาณที่นี้ด้วย
ขอบคุณคนไทยที่มีน้ำใจช่วยเหลือกัน
นางจารุณีบอกว่าตอนนี้เท่าที่รู้นะคะ
ว่าคู่กรณีที่ชนเป็นเด็กแว้นอายุไม่ถึงยี่สิบอะค่ะ
ก็ต้องรอการสอบสวนจากสหวิชาชีพด้วย
ส่วนที่ว่าจะมีรถยนต์มาเหยียบซ้ำหรือเปล่า

ด้วยความที่ว่าไม่มีกล้องวงจรปิดด้วยตรงนั้นนะคะ
ก็ต้องรอผลตรวจเพื่อมายืนยันนะคะ
แต่จักรยานยนต์เนี่ยมีทิ้งอยู่คันหนึ่ง

ใช่ไหมฮะก็ต้องรอการตรวจสอบต่อไป
คนที่ซื้อสลากเนี่ยผมว่าเขาคงตั้งใจช่วย

คงไม่ได้คิดว่าโอ้โหเปื้อนเลือดแบบนี้
ถ้าถูกขึ้นมาขึ้นรางวัลได้ไม่ได้ยังไง